คุณผู้ชมคะที่จังหวัดกาลสินค่ะมีลูกชายเอาค้อนทุบหัวพ่อจนพ่อเสียชีวิตนะคะ
แล้วเป็นพ่อแท้ด้วยสาเหตุก็คือจะขอกุญแจพ่อไปเปิดยุ้งข้าว
จะเอาข้าวเปลือกไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อยาเสพติดครับพ่อไม่ให้ก็เนี่ยค่ะฆ่าพ่อค่ะ
เมื่อสองทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
ตำรวจสพห้วยพึ่งไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองอีบุตรหมู่
ตำบลหนองอีบุตรอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสิน
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
เสียชีวิตอยู่หน้ายุ้งข้าวภายในบริเวณบ้านของตัวเองล่ะค่ะ
สภาพศพก็คือที่ศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งจนเป็นแผล
แล้วก็มีรอยยุบนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพใกล้กันเจอค้อนค่ะ
เปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีต้นท่อนไม้ตกอยู่ด้วย
ว่าคนร้ายใช้เป็นอาวุธในการก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายของนายสวัสดิ์ผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายอัครเดชอายุสี่สิบสี่ปี
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตามจับตัวได้หลังจากไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักหลังนึง
ในหมู่บ้านหนองอีบุตรเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนะคะ
นายอัครเดชผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำก็ได้ข้อมูลมาว่า
เมื่อช่วงบ่ายยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานายอัครเดชผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหานายสวัสดิ์ก็คือมาหาพ่อที่บ้านพัก
ท้ายหมู่บ้านติดกับทุ่งนา มาเพื่อมาขอกุญแจยุ้งข้าว
อยากจะเอาข้าวเปลือกไปขายแต่พ่อไม่ให้ ก็เลยทะเลาะกัน
จากนั้นนายอัครเดชอาศัยจังหวะที่พ่อเผลอเอาค้อนที่เป็นค้อนตอกตะปูเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาท่อนไม้ทุบหัวพ่อทุบหลายครั้งจนพ่อล้มเสียชีวิตอยู่หน้ายุ้งข้าว
เห็นว่าพ่อเสียชีวิตนะคะไปเอากุญแจเปิดยุ้งข้าว
เอาข้าวเปลือกไปขายตั้งสองรอบ เอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ ครับ
หลานสาวของผู้ตายมาเจอศพเมื่อคืนนี้เอง
ก็บอกว่าน้องชายเคยมีครอบครัวแล้วก็มีลูกแต่เสพยาบ้าอย่างหนัก

แล้วก็มีอาการทางจิตทางประสาทต้องกินยามาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ครอบครัวส่งไปรักษาตั้งหลายรอบ
แต่ก็ยังมีอาการคุ้มคลั่งอารวาสแบบนี้นะคะ

แล้วก็กรีดตามกำแพงบ้านอยู่ด้านในนะครับผม

นะครับผม อายุกี่ปี

อย่าล้างกันแล้วครับผม มีแฟนสองคนเมียสองคน ลูกคนหนึ่งเลิกแล้วครับ
ต้องหาต้องโทษไหมครับเคยมีเคยมีคดีไหมครับ?
มีครับผมสองคดีครับผม เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

โอ้โหแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำนายอัครเดชผู้ก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพูดจาวกไปวนมาพูดแบบฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะคะตำรวจก็เลยฝากเตือนมาว่า
ถ้าหากว่าครอบครัวไหนมีคนที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ต้องกินยาจริงต้องดูแลรักษาต่อเนื่องนะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะคะ อืม ครับ